ช่วงแม่สายมู และวันนี้นะคะมาพูดถึงเรื่องของโต๊ะทำงานกันบ้างค่ะ
ว่าในห้องทำงานเนี่ยเราควรจะจัดโต๊ะทำงานยังไง
ควรจะทำอย่างไรค่ะ มีหัวข้อด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ
ข้อที่หนึ่งค่ะจัดธาตุให้ถูกต้องค่ะ
คนจีนเรียกหยินและหยางชายและหญิงดังนั้น
โต๊ะในการจัดธาตุคือไฟและน้ำเขาเชื่อกันว่าไฟและน้ำนะคะ
สามารถทำลายสามารถเป็นประโยชน์ได้ในเวลาเดียวกัน
วิธีการค่ะนะคะ หันหน้าเข้าตัวโต๊ะไปยืนตรงข้ามนะคะ
ขวาไฟซ้ายน้ำแสดงว่าฝั่งนี้เนี่ยควรจะเป็นน้ำนะคะ
การจัดวางน้ำหลายคนชอบเลี้ยงปลา
หลายคนชอบมีน้ำพุน้ำล้นเล็กๆหลายคนชอบมีเกี่ยวกับน้ำ
จำไว้เลยค่ะ น้ำควรอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ส่วนใครที่ชอบมีโคมไฟเห็นไหม
ที่มีโคมไฟเพื่อวางส่องแสงสว่างไม่พอไฟอยู่ฝั่งไหนครับท่านผู้ชม
ไฟอยู่ฝั่งขวาค่ะ เพราะขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำนั่นเอง
เมื่อระวังถูกหลักความสมดุลก็จะเกิดขึ้นความร่ำรวยก็จะมาเยือนค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองเคล็ดลับค่ะสำหรับใครทำธุรกิจการค้าขายทำออนไลน์
หรือใครที่ต้องอยู่กับยอดขายหรือต้องทำเงินทำรายได้
หรือเจ้าของธุรกิจนะคะแนะนำค่ะให้หาเหรียญหานะคะ
ใส่ไปในแก้วแปดเหรียญค่ะขอเป็นเหรียญสิบนะคะ
วางไว้ใส่ในแก้วน้ำไม่ต้องใส่น้ำนะคะนำมาวางอยู่ฝั่งซ้ายหรืออยู่ฝั่งน้ำนั่นเองค่ะ
เพราะจะเปรียบเสมือนความสมดุลเขาบอกว่าแก้วเมื่อใส่เหรียญลงไปเปรียบเสมือนปากทรัพย์ที่กินเงินอยู่ตลอดเวลา
ซึ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับที่อาจารย์เนี่ยบอกใครหลายคนแล้วอู้ถ่ายยอดขายถล่มทลายนะคะ
แล้วแน่นอนค่ะหลายคนอยากตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนยศ
วิธีการง่ายๆค่ะเขาบอกปีนี้ค่ะให้หาพรมสีเขียวตัดพรมสีเขียวเป็นผืนเล็ก
วางไว้ใต้โต๊ะแล้วเอาขาเนี่ยวางนั่งทำงานบนพรมฟังดีๆนะคะ
เขาเชื่อว่าพรมสีเขียวเปรียบเสมือนพรมที่วางไว้แล้วจะเสริมความเป็นมงคล
เสริมตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเมื่อวางเสริมแล้วเนี่ย
เงินก็จะเสริมเพิ่มขึ้น สาขาก็จะมีมากขึ้น
ใครทำตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีความเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ นี่คือพรมนำมาวางไว้นะคะ
ดีเลิศค่ะนะคะส่วนข้อที่สี่นะคะการวางน้ำ
อย่างที่บอกค่ะน้ำเนี่ยเราควรจะมาวางแต่สำคัญแบบนี้ค่ะ
ขอขยี้แล้วขยายนิดหนึ่งค่ะถ้าปล่อยให้แห้งเมื่อไหร่เงินหมดนะคะ
ถ้าเกิดปล่อยให้ตะไคร่ขึ้นน้ำแห้งมีขอบมีเลอะเคลอะปล่อยให้สกปรก
ชีวิตรักก็พังนะคะต้องระมัดระวังที่สำคัญถ้าเกิดปล่อยแบบนั้นเนี่ย
เจ้านายก็ไม่รักนะ ฝั่งน้ำวางฝั่งซ้ายมือและอย่าให้สกปรกดูแลให้ดี
แล้วอะไรจะดีค่ะนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะแน่นอนง่ายมาก
ง่ายที่สุดคือต้นไม้ค่ะส่วนเรื่องของต้นไม้ค่ะ
หลายคนเชื่อว่าตอนนี้ต้นไม้มงคลมีมากมายบางคนหาต้นไม้ที่มาวางนิยมวางไว้บนโต๊ะ
ให้วางฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งน้ำค่ะนะคะ
เมื่อมาวางแล้วสำคัญจะต้องมีติดชื่อของต้นไม้ด้วยนะคะ
สมมติชื่อว่าต้นมงคลเดี๋ยวนี้ค่ะเวลาคนเดินมาโต๊ะเธอ
แล้วมาเห็นต้นไม้พออ่านว่าต้นมงคลรวยแล้วรวยอีกใครรวยคะ
เจ้าของต้นไม้รวย คนโบราณเขาเชื่อว่าเมื่อมีชื่อเขียนแปะตรงต้นไม้เนี่ย
เมื่อมาทักมาทายกลายว่าจะร่ำรวยดังนั้น เมื่อนำต้นไม้มาให้เขียนชื่อติดให้เธอหน่อยนะคะ
ที่เป็นมงคลต่างๆถ้ามีวินัยนำมาวางและดูแลให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู
เงินก็จะเยอะนั่นเองดังนั้นห้าข้อที่อาจารย์แนะนำ
ลองปรับและลองทำกันดูค่ะ จะเสริมสิ่งต่างๆให้โต๊ะทำงานคุณมีความเป็นมงคลและเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ศาสตร์ของอาจารย์มีพุทธคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือมานะตนค่ะ